สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ค่ะ
ดาวอังคารจะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะ

ตำแหน่งมหาจักรนี้จะหมายถึงเรื่องของการต่อสู้
ซึ่งในครั้งนี้นะคะจะมีอยู่เพียงสี่ราศีเท่านั้นค่ะ
ที่ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่ดาวอังคารมีการโยกย้ายราศี
สี่ราศีที่หมอไก่ว่ามานั้นจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงชะตาน่าจับตามองมากๆเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นมากๆเลยนะคะ
เหตุเพราะว่าดาวอังคารที่จะมีการโยกย้าราศีได้ตำแหน่งมหาจักรในครั้งนี้
เป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกนั่นเองค่ะ
แถมในครั้งนี้นะคะดาวประจำตัวเนี่ยมีการโยกย้ายราศีเข้าสู่เรือนการเงินด้วย
โอ้โหเรียกว่าดวงดีแบบเสือติดปีกเลยก็ว่าได้ค่ะ
ชาวราศีพิจิกค่ะมีโอกาสที่จะหาเงินได้เป็นกรอบเป็นกรรม
ฐานะทางการเงินของคุณจะดีขึ้นมากเลยนะคะ
ถ้าช่วงที่ผ่านมาง่อนแง่นค่ะปัญหาเรื่องของการเงินลุมเร้าต่อจากนี้ไป
ปัญหาเหล่านั้นก็จะหายไปนะคะส่วนใครที่ฐานะทางการเงินดีอยู่แล้ว
ก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยมากขึ้นกว่าปัจจุบันนะคะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีมังกรค่ะบอกได้เลยนะคะว่าชาวราศีมังกร
เป็นราศีที่ต้องเหนื่อยมากเลยนะคะเหนื่อยมากกับการใช้ชีวิต
เหนื่อยมากกับการทำงานค่ะโดยเฉพาะในช่วงที่ดาวอังคารมีการโยกย้าราศีไปนะคะ
เรียกว่าคุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองค่ะ
ถึงแม้ว่าคุณจะมีบริวารมีเพื่อนรอบตัวมากมาย
แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองค่ะ
ฟังถึงตรงนี้ชาวราศีมังกรอย่าเพิ่งถอดใจไปนะคะ
เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดจะไม่ศูนย์เปล่าอย่างแน่นอนค่ะ
ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะอ้าวรู้อย่างนี้แล้วนะคะชาวราศีมังกรค่ะ
มีแรงเท่าไหร่ใส่ให้เต็มที่รับรองว่ารวยเห็งปัง
อย่างแน่นอนค่ะสำหรับราศีต่อมาก็คือ
ชาวราศรีมีนค่ะชาวราศรีมีนเรียกว่า
เป็นราศีที่เหนื่อยอย่างมากเลยนะคะตั้งแต่ต้นเดือนลากยาวนะคะ
มาถึงปัจจุบันตอนนี้เลยค่ะคุณต้องเหนื่อยกับทั้งการทำงาน
แล้วก็ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
แต่ชาวราศรีมีนใจชื้นได้เลยค่ะเพราะว่าดวงชะตาของคุณนะคะ
จะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะหลังจากที่ดาวอังคาร
มีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะคะสิ่งที่คุณทำมานานค่ะ
สิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
คุณจะสมหวังทั้งเรื่องของการงานและการเงินถ้าหวังเรื่องไหนเอาไว้นะคะ
รับรองว่าได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอนเลยค่ะ
และอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงดีมาก
หลังจากที่ดาวอังคารมีการโยกย้ายราศี
นั่นก็คือชาวราศีสิงค์ค่ะสำหรับ
ชาวราศีสิงศ์นะคะถือว่าเป็นราศีที่น่าอิจฉามากเลยค่ะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณนะคะดีทั้งเรื่องของการงาน
และการเงินค่ะชีวิตเนี่ยจะมีความก้าวหน้าอย่างมากนะคะ
และหลังจากนี้นะคะชีวิตของคุณก็จะมีการเปลี่ยนแปลง
ไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
ชาวราศีสิงศ์นะคะตั้งเป้าหมายอะไรไว้อยากจะทำงานอยากจะเสนองาน
อยากจะสมัครงานให้รีบลุยโดยด่วนเลยค่ะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
แล้วถ้าจะให้ดีกว่านี้ค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสี่ราศี
ในการไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์สัตว์พิการสัตว์จรจัด
หรือว่าการงดทานเนื้อสัตว์บางมื้อนะคะเพราะว่าอานิสงส์จะส่งผล
ทำให้ดวงชะตาของคุณที่ดีอยู่แล้วเนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ